ส่วนข่าวนี้ต้องเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองหน่อยดูแลเด็กเล็ก
ฆ่าสายตาไม่ได้จริงเด็กเล็กเนี่ยนะคะอย่างน้องคนนี้อายุแค่สองขวบ
ปรากฏว่าไปเล่นปลั๊กไฟแล้วปลั๊กไฟมันชำรุดถูกไฟช็อตหมดสติอะค่ะ
โชคดีที่ผู้ปกครองมีสติปั๊มหัวใจน้องจนรอดชีวิตมาได้หุดหวิดนะคะ
เนี่ยภาพนี้เห็นแล้วต้องบอกว่าโอ้โหสงสารมากมือน้องถูกไฟช็อตจนมีแผลไหม้ขนาดใหญ่
ฝ่ามือเลยค่ะที่เท้าสองข้างก็มีแผลผู้พองเกิดจากกระแสไฟฟ้า
เนี่ยมันเข้าร่างกายเหมือนกัน ผู้ใช้เฟซบุ๊คพาดนครขาม
นำมาโพสต์เตือนภัยแล้วก็ข้อความบอกว่าไม่ใช่ลูกหลานแต่อดสงสารไม่ได้
เพราะเราต้องดูแลให้เขาปลอดภัยอุทาหรณ์เตือนภัยเตือนใจผู้ปกครองทุกท่าน
ลูกหลานเล่นด้วยกันลำพังหนูน้อยสองขวบจับปลั๊กไฟที่ชำรุดเพื่อเสียบพัดลม
ถูกไฟฟ้าช็อตล้มตึงหมดสติญาติปั๊มหัวใจจนมีสติขึ้นมา
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพรุ่งนี้ก็จะถึงวันเกิดครบสามขวบอยู่แล้ว
แต่ต้องมาเจ็บตัวก่อนหายไวนะครับคนเก่ง
ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านห้วยฮวกนะคะ
ที่ตำบลโพนเพชรอำเภอมันจาคีรีขอนแก่นค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามผู้โพสต์คือพี่ประภาสเนี่ย
เป็นเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ ปฏิบัติงานหน่วยกู้ชีพห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมัญจาคีรีนะคะ
พี่เขาเล่าให้ฟังว่าจากการสอบถามยายของเด็กเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานน้องอายุแค่สองขวบอยู่กับพี่สาวก็ประมาณ สามถึงสี่ ขวบอายุไล่ๆกันค่ะ
เล่นกันลำพังจากนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องวิ่งไปดู
ปรากฏว่าน้องวัยสองขวบถูกไฟช็อตหมดสติไปแล้ว ญาติค่ะรีบถอดปลั๊กไฟและปั๊มหัวใจจนน้องมีสติขึ้นมา
ตอนถึงโรงพยาบาลน้องก็ร้องไห้งอแงเจ็บแผลที่ถูกไฟช็อตแต่โดยรวมอาการยังปลอดภัย
แต่ว่าแผลนี้ต้องรักษากันอีกนานเลยนะคะ
น้องอะถูกไฟช็อตนะครับล้ม ล้มลงไม่ไม่ได้สตินะครับ ทีน อ๋อ ค่ะ
ทางทางญาติอะก็ก็เลย เอ่อ ดึงถอดถอดปลั๊กออก ค่ะ
ครับถอดปลั๊กออกแล้วก็ช่วยบอกว่าได้ปั๊มหัวใจอยู่ครับ
เพราะว่าน้องไม่ได้สติ อ่าแล้วตอนนี้อาการค่ะ แล้วตอนนี้อาการของน้องเป็นไง
พี่พอจะทราบไหมคะ ที่มือนี้มันตรงที่ฝ่ามือมือข้างซ้าย
เป็นแผลลึกนะครับเป็นรอยรอยไหม้ ค่ะ แล้วก็มีมีเอ่อ
บริเวณไฟออกไฟอะไรมันอยู่ตรงเท้าทั้งสองข้างนะครับ
ตรงหลังเท้า เป็นแผลผู้พองครับ แล้วก็มีตรงนิ้ว ตรงนิ้วเอ่อ
นิ้วกลาง ค่ะ นิ้วชี้มือข้างซ้ายครับ โอ้อาการอาการถือว่าหนักไหมคะพี่
ตอนตรวจขึ้นดูขึ้นหัวใจตอนนั้นก็ปกติดีอยู่นะครับ
แต่ว่าเรื่องแผลนี้น่าจะรักษายาวอยู่เพราะว่าแผลมันกินลึกมันไหม้ลึกลงไปนะครับ
นี่แหละค่ะพี่ประภาษณ์เขาเลยฝากเรื่องนี้เตือนเป็นอุทาหรณ์
ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กอย่าปล่อยเล่นลำพัง
ต้องตรวจสอบสายไฟปลั๊กไฟให้อยู่ไกลมือเด็ก
ถ้าชำรุดรีบเปลี่ยนนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เตือน
ก็คือเรื่องยารักษาโรคเก็บให้ดีค่ะ
เขาบอกตั้งแต่ทำงานมายี่สิบกว่าปีเนี่ยมีเด็กเล็กมาหยิบยากิน
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเยอะเลยนะคะ